มาดูความเคลื่อนไหวเรื่องหวย สามสิบ ล้านเจ้าปัญหาที่กาญจนบุรีระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนกันนะครับ
ล่าสุดในแผนพยานสำคัญในคดีคนหนึ่งได้ตัดสินใจถอนฟ้องคดีในตำรวจใหญ่สองนายนะครับ
หลังจากไปฟ้องเรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเอาไว้
หลังจากที่ในแผนนั้นถูกแจ้งข้อหาเรื่องให้การเท็จ การเคลื่อนไหวของในแผนในครั้งนี้มีนัยยะสำคัญอย่างไรหรือไม่นะครับ เดี๋ยวจะ
มีผู้ที่วิเคราะห์ให้ดูนะครับรวมทั้งไปติดตามความคืบหน้าของคดีในเรื่องนี้กันด้วยติดตามจากรายงานครับ เมื่อวานเนี่ยผมได้เข้าไปในกองปราบกับ
ท่านดรสุกิจ แต่ผลการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เขาก็ดีครับ มันไม่ได้เป็นตามที่ว่าเรา ท่านก็มาดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนว่าไม่มีสาระอะไรที่ต้องฟ้องท่านก็เลยเดินทางมา ถอนฟ้องให้ในวันนี้ครับ นี่คือท่าทีที่เปลี่ยนไปของนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยม

พยานคนสำคัญในคดีหวย สามสิบ ล้านบาท
ยอมถอนฟ้องตำรวจชั้นผู้ใหญ่สองนาย
คือพลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์

และพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการปราบปราม
หลังเข้ารับทราบข้อกล่าวหาให้การเท็จเมื่อวานนี้
อ้างว่าตำรวจปฏิบัติต่อตัวเองเป็นอย่างดี
และชี้แจงถึงการทำหน้าที่จนเข้าใจ
และไม่เห็นว่าจะต้องมีการฟ้องร้องดำเนินคดีอีก

ด้านนายปรเมฆอินทรชุมนุม รองอธิบดีอัยการ
สำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอัยการสูงสุด
วิเคราะห์การเดินเกมของในแผนหลังถอนฟ้อง

เพราะเมื่อในแผนได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหา
เจ้าหน้าที่คงชี้แจงทำให้เข้าใจอะไรบางอย่าง

จากที่ก่อนหน้านี้คิดว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม
สรุปว่างานนี้ต้องถอนฟ้อง

ที่จะพิสูจน์เรื่องการเก็บลอตเตอรี่
ซึ่งต้องนำไปประกอบกับพยานแวดล้อมอื่นด้วย
เป็นอารมณ์ของเขาเขาเป็นอารมณ์ของเขาว่า
เขารู้สึกอึดอัด เขาก็เดินไปเรื่อยเลย
แต่พอทางนี้ก็บอกว่าจะออกถ้าวันเมื่อวานไม่มาเนี่ย

ไม่เข้าถ้ำเสือก็ไม่ได้ลูกเสือแล้วก็เข้าไป

แล้วอาจจะไปตัดสินใจปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญของเขา
เขาก็อาจจะมาถอนฟ้องอันนี้ไม่มีอะไรผิดปกติ

นายแผนก็ยังเป็นเป็นตัวละครที่สำคัญอยู่นะ

เพราะว่าเขาจะต้องไปพิสูจน์ให้เห็นว่า
เพราะคุณครูปีชาต้องใช้ในแผนเป็นตัวพิสูจน์
ว่าในแผนเนี่ยได้ยินอย่างนี้จริงไหม
ส่วนกรณีที่ครูปรีชาไคร่ครวนบอกว่า

นายประเมฆมองว่าอาจเป็นไปได้
ในการสืบค้นจนพบพยานใหม่หรือหลักฐานใหม่
แนะนำหากมีจริงก็เอามาเปิดเผย

เพราะหากเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญ

จะได้ประโยชน์กับครูปีชามากที่สุด

แล้วเรามีพยานนะเอาพยานมากองเลย

มันแปลว่าให้การเร็วมันมีน่าเชื่อถือ

แบ่งเป็นคดีที่ครูปรีชาแจ้งความหมวดจรูน

คดีที่หมวดจรูนแจ้งความครูปรีชา

เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา

ดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล

ปฏิบัติหน้าที่มิชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
ซึ่งคดีนี้ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว
สามารถสรุปสำนวนส่งปปชได้
ภายในวันที่ สามสิบ มีนาคม

ให้คณะทำงานตรวจสอบอย่างละเอียด
ส่งให้อายการภายในสัปดาห์หน้า
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน